มีไฟเดี๋ยวเราก็มีไฟครับอะ
เดี๋ยวที่นอนไหนวะน่ะ อยู่อยู่ไหน เอากับอยู่คนเดียวก็ แหม

ว่ามันเป็นอะไรครับ พี่ว่าเป็นอะไร

นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูนะ เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ย
ขึ้นอีกแล้วเหรอทางนู้นมีอีกเหรอ กลับบ้านตอนไหน

ทีวีมาเด้อมื้อนี้ว่ามาอีหลี

น่าจะคนนี้แหละเด็ก เย็นนี้กลัวด้วย
เหนียวมากเลยแทงยอดคอแม่งเลย จริงๆ นี่ ถืออยู่กับมือนี่แทงเลยนี่
หอกออกมาเบิ่ง